อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับก็เป็นเหตุการณ์ที่นครราชศรีมานะครับ
คือมีคนร้ายที่ก่อเหตุไปยิงผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นนุ่มที่สักลายอืมนะฮะอ่า
ยิงถึงหน้าบ้านแล้วก็ขับรถชนซ้ำจนเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าจากมูลเหตุเนี่ยผู้ตายเขาก็มีปัญหากับใครหลายคนนะครับ
แล้วก็มีประวัติเข้าออกเรือนจำอยู่หลายครั้งนะครับตำรวจบอกว่ากำลังหาเบาะแสคนร้ายอยู่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเรื่องสาเหตุต่างๆนะครับนี่คือสภาพที่เกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เป็นหน้าบ้านไม่มีเลขที่นะครับในตำบล โชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ห่างจากประตูบ้านสักสามสิบเมตรเท่านั้นนะครับ
สพโชคชัยก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ลำคอด้านซ้ายอีกหนึ่งนัดชายโครงซ้ายอีกหนึ่งนัด
เลือดนี่เต็มพื้นไปหมดนะครับใกล้ใกล้กันก็มีผ้าโพกหัวตกอยู่ที่พื้น
มีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่ใกล้ศพอีกสองปลอกนะฮะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยมีรอยกระสุนปืนที่ประตูหน้าบ้านด้วย
ทะลุเข้าฝาบ้านหนึ่งนัดนะครับนี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับคือประมาณสักสามทุ่มนะฮะ
ก็นั่งอยู่กับผู้ตายกลับมาจากไปเที่ยวร้านคาราโอเกะ
ก็พาผู้ตายเนี่ยแวะไปกินข้าวที่บ้านของตัวเขาก่อนอันนี้เพื่อนเขาบอกนะฮะ
นี่ฮะที่ให้การกับตำรวจนะครับ พอกินข้าวกันเสร็จ
มีรถเก๋งสีบรอนคันหนึ่งขับมาจอดที่หน้ารถจักรยานยนต์ของเขา

เขาก็ขี่รถหนีเลยเข้าในหมู่บ้านไปเลยนะครับ
ไปขอความช่วยเหลือจากญาติญาติแถวนั้น
ภูมิกับการสพโชคชัยบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
ผู้ตายมีประวัติเข้าออกเรือนจำหลายครั้งนะครับ

เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับที่ถูกยิงจนเสียชีวิต

กับใครหลายคนตำรวจบอกนะฮะ
ก่อนหน้านี้เคยบังคับให้แม่เนี่ยไปขายที่ดิน
เพื่อเอาเงินมาสร้างบ้านหลังใหม่แล้วก็ไล่แม่ออกจากบ้าน

ตำรวจก็ต้องไปเร่งสอบปากคำพยานแวดล้อมต่างนะครับ
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุ

ส่วนวันนี้ครับท่านผู้ชมครับที่สพโชคชัยนะครับ
นายอังกูลหมู่กระโทกอายุสี่สิบเก้าปีเป็นน้าชายของนายแม็กซ์
วันนี้เดินทางมาทำเอกสารเรื่องการรับศพนะฮะ
แล้วก็จะส่งไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ
ซึ่ง นายอังกูลเนี่ยบอกว่าพ่อของในแม็กซ์เนี่ย
พ่อของหลานชายเนี่ยเขาเป็นบุคคลหายสาบศูนย์

ซึ่งญาติญาติก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ
วันนี้ทางยุติธรรมจังหวัดก็มาพบแม่ของผู้ตายนะครับ
ให้คำแนะนำเรื่องการตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม
การช่วยเหลือเยียวยาต่างนะฮะ ซึ่งแม่เนี่ยบอกว่าตัวเองอยู่ต่างจังหวัด
ลูกชายอยู่ที่บ้านก็ส่งเงินให้ใช้เป็นประจำทุกวัน
เฉลี่ยแล้วก็คือส่งให้ลูกชายเนี่ยได้ใช้วันละสองร้อยบาท
ก็เหมือนกับจ้างให้เฝ้าบ้าน เคยถูกจำคุกคดียาเสพติดมาแล้วลูกชาย
เนี่ยคดีทำร้ายร่างกายด้วยส่วนสาเหตุการถูกยิงเสียชีวิตในครั้งนี้
จะมีใครเป็นคู่กรณีจากสาเหตุอะไรแม่บอกว่าแม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เพราะไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยมีเรื่องกับใครคบใครอะไรยังไงบ้าง
แต่ถ้าถามว่าปกติเป็นคนยังไงลูกชายเป็นคนแบบเออะโวยวายนะ
ก็เคยหาเรื่องชาวบ้านไปทั่วจนทุกคนเอือมระอาขนาดแม่เองเนี่ยยังไม่ค่อยอยากจะยุ่งเลย
ทุกวันไหมมันก็กินทุกวันของมันนั่นแหละ แต่ว่าถามว่า มันมันมีปัญหากับคนนู้นคนนี้ไหมมันก็มีของมัน ไอ้ลูกดีเองก็ว่าดีลูกไม่ดีเองก็ว่าไม่ดีไหมล่ะเองก็ไม่ให้เขา วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่หน้าบ้านเนี่ยก็ยังมีการกั้นบริเวณเอาไว้นะฮะที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะฮะแล้วก็กั้นบริเวณเอาไว้คุณศักดิ์สิทธิ์ไปดูที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ
ก็มีรอยกระสุนปืนคนร้ายอยู่ที่ประตูรั้วสีเขียวด้วย ลักษณะยิงใส่เข้าไปนะฮะเข้าไปที่ประตูด้วยนะครับเข้าไปถึงตัวบ้านเลยอะนะฮะ
กำแพงเนี่ยเป็นรูทะลุเลยนะครับ นี่ฮะ ระยะห่างจากประตูรั้วบ้านก็สักยี่สิบเมตรนะครับ ค่ะ
ตามที่เพื่อนบอกอะมาส่งหน้าบ้านกำลังจะเปิดประตูบ้านคนร้ายขับรถเข้ามายิงเลยนะฮะ
ญาติของในแม็กซ์ บอกว่า บ้านเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านในแม็กซ์แค่ห้าสิบเมตร
เมื่อคืนนี้เพิ่งกลับมาจากงานศพหลานอีกคนนึงมาถึงก็อาบน้ำจะเข้านอนสักสามทุ่มกว่า
ได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นสามสี่นัดทีแรกคิดว่าเสียงประทัดนะฮะ
เพราะว่าในแม็กซ์เนี่ยเวลาเมาเขาชอบจุดประทัดด้วยนะ
ก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นเสียงปืนก็เลยหลับต่อสักพักมีรถตำรวจมานั่นแหละ
ถึงรู้ว่าเอ้าหลานชายถูกยิงเสียชีวิตส่วนใครก่อเหตุไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ไม่อยากยุ่งเรื่องของหลานชายด้วยเนื่องจากหลานชายคนนี้คดีเยอะเหลือเกิน
หาเรื่องคนไปทั่วเลยไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนมาก่อเหตุ
ได้ยินน่ะได้ยิน
นใจใครไง ก็ฉันไม่ไม่สนใจกับมันไงก็ปล่อยมันมันจะไงก็เรื่องของมัน

ทีนี้น้องเขาเลยทำมาบอกผมว่าแม็กซ์โดนยิง

มันก็ไม่ไกลครับก็แค่มองไปก็แค่ข้ามตรงนี้ไป
ผมก็เลยพูดเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คือแบบเขาเวลามานี่หรือว่าแบบเวลาเมามาอะไรมาแถวนี้
เขาก็จะชอบพูดแบบแบบ
รู้อยู่แล้วว่าแบบคงอยู่ได้ไม่นานอะไรอย่างนี้

ทีนี้ก็ผมไปดูก็เห็น โดนยิงแล้วครับ

ถ้าเป็นลักษณะนิสัยส่วนตัวก็มีปัญหา
มีปัญหากับทั่วไปจริงไหมก็จริงครับ
หลังมาก็ดีขึ้น ด้วยอายุด้วยอะไร
แต่ทีนี้อย่างเขาแบบคนแบบอย่างนี้เนอะ
ครับก็ไม่ได้ว่าจะไปว่าเขาดีหรือไม่ดี

ชีวิตเขาไม่ค่อยได้ทำอะไร
วันเขาก็จะหาหนึ่งขับรถแต่งรถอะไรทำนองนี้ครับ
ก็พอหลังมารถพังรถเสียเขาก็เป็นการเดิน

ที่เพื่อนบอกว่าเพิ่งไปนั่งดื่มกินกันมา
ก่อนจะกลับมาที่บ้านแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
เขาให้ข้อมูลบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายก็มานั่งดื่มกินที่ร้านมาตั้งแต่กลางวันนะครับจนถึงเย็นนะครับ
แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเพื่อนอีกคนหนึ่งช่วงสองทุ่มแล้วก็ออกไปนะฮะ
ในช่วงที่อยู่ที่ร้านในแม็กซ์ก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกับใครนะฮะ สองรอบพี่ มารอบแรกประมาณเที่ยงบ่ายๆแล้วก็กลับประมาณเย็น เที่ยงเที่ยงบ่ายไป
มาอีกรอบตอนประมาณสองทุ่มเกือบสองทุ่มอะ

ไม่จ้ะตอนนั้นยังไม่มีลูกค้ามีให้เขาสองกลับออกไปประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มนะพี่ใช่มารู้อีกทีนึงเขาก็แจ้ง
แล้วว่าโดนยิงหน้าบ้านก็มีปัญหาไปทั่วแล้วพี่ ตำรวจก็กำลังเร่งหาเบาะแสอยู่
นะครับเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวต้องหารถยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุก่อนที่ขับมายิงเขานะครับ
ตรวจสอบเส้นทางหลบหนีนะครับแต่ว่าประวัติของผู้ตายนี่ก็มีประวัติก่อคดีมาโชคโชนเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกยังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดจากอะไรนี่นะฮะ
นายยงยุทธ์ที่เสียชีวิตนะครับ ส่วนศพนี่ก็จะไว้ที่วัดที่บ้านเนี่ยแหละฮะ
จะรับศพมาวันพรุ่งนี้นะฮะ ครับ ค่ะ